แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดถึงวิธีคลายหนาวใช่ไหม

เพราะว่าอุณหภูมิในหลายจังหวัดลดลงมากเลยไม่ใช่แค่กรุงเทพนะคะ
ต่างจังหวัดนี้ต้องหนาวมากแน่นอนเพราะว่ากรุงเทพเองยังหนาวขนาดนี้เลย
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะหนาวถึงขนาดว่าต้องมีการก่อกองไฟนั่งผิงไฟกันเลยค่ะ

นี่จ้าไปดูบรรยากาศยามเช้าหน่อยเห็นไหม

ไปค่ะบ้านโคกงามตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ด่านซ้ายนี่โอ้โหหนาวนะช่วงนี้

อุณหภูมิตอนนี้ก็ลดลงต่ำต่อเนื่องเลย

มานั่งผิงไฟเพื่อสร้างอุณหภูมิความอบอุ่น

ท่ามกลางแบบแสงแดดอ่อนโอ้โหที่นั่นบอกว่ามีแดดตรงไหน
ก็จะไปยืนใกล้แดดเลยล่ะคราวนี้นะ
เพราะว่าแดดมันก็จะลอดผ่านทะเลเมฆทะเลหมอกออกมาลงมา
นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าจริงแล้ว
แดดแบบนี้มันไม่เพียงพอต่อการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย

ส่วนนี้เจ้าตัวนี้น้องหมาเนี่ยเจ้าสัตว์เลี้ยงเอ๋ยไม่ว่าจะเป็นน้องหมาเจ้ากุ๊กไก่
ก็ต้องขอมานั่งใกล้เพราะมันก็คงจะหนาวเหมือนคนนั่นแหละ

แล้วก็ด้วยสภาพอากาศทั่วไปในพื้นที่จังหวัดเลยนะคะ
ก็ยังมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นลมแรงด้วยค่ะ
อุณหภูมิพื้นราบนะคะอยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศา

หนาวมากนะนี่คือพื้นราบนะส่วนยอดภูแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ
อุณหภูมิ สองถึงหก องศาเลยนะคะ

เช้าวันนี้ก็มียอดภูมีลมแรงแล้วก็มีน้ำค้างเกาะยอดย่าด้วย

ส่วนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงสี่องศาค่ะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงหกองศาค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าใครอยากหนาวไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยจ้ะไปเลยค่ะหนาวมากนะคะ
น้ำเพียงแค่ขันสองขันก็คงไม่มีใครกล้าเสี่ยงด้วยแล้วจากคราวนี้นะคะ

เลยนี่เป็นจังหวัดที่หนาวนะ หนาวจริงนะดิฉันเคยไปแถวเชียงคาน
เนี่ยหนาวมากถนนคนเดินอย่างนี้ช่วงเช้าอย่างนี้
หนาวแต่มันก็จะมีร้านที่ขายพวกข้าวหลามอะ
ก็จะไปซื้อข้าวหลามแบบผิงไฟอุ่นมาทานกันก็
ช่วยคลายหนาวได้บ้างพอสมควร
ไปเลย ไป คือ ไปสิ ไปเลยได้เลยค่ะ
อยากให้ผมไปจนต้องพูดว่า อุ้ย ค่ะไปเลย
เหมือนโดนไล่ยังไงไม่รู้ ชัดก็คุณอยากไปเลยก็ไปเลยค่ะ